แล้วจากนี้ไปล่ะเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้ว
แน่นอนว่าทางจังหวัดเชียงรายจะมีทีมแพทย์มีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์
เข้าไปดูแลเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะฮะให้เป็นไปตามปกติสุขของคนธรรมดาคนหนึ่งที่สุดนี่แหละนะฮะ
แต่เด็กพอออกไปแล้วเขาอยากทำอะไร เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
เฉพาะ กลับบ้านอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก ตรงได้กินข้าวผัดกะเพราหมูแดงหรือยัง ยังเลย ใครได้กินที่ตัวเองเรียกร้องตั้งแต่ได้กินอะไรบ้าง ยังครับ
กิน เกือบไปทุกอย่างที่ต้องการครับ อะไรบ้างที่อย่างที่ต้องการ
มีขนมปังช็อกโกแลตครับ แล้วผัดกับผัดกะเพราหมูกรอบครับ เออ อ่า
ยังไม่ได้กินเลย อยากกินอะไรตอนนี้ อืม ยังครับอยากกินข้าวขาหมูครับ
ได้แล้วครับ โจ๊กครับ ได้กินคือ โจ๊ก โจ๊กละเมอด้วย ละเมอว่าอยากกินโจ๊ก
ในถ้ำเหรอไหนเล่าให้ฟังสิละเมอในถ้ำอยากกินโจ๊กครับ
ก็น้องมาร์คเนี่ยจริงๆตามแผนการที่คุยกันกับทีมงานนะครับ คุยกับดรแฮร์ริส
ว่าจะเอาน้องออกก่อนเนี่ยวันแรกหกคน
น้องมาร์คเนี่ยอยู่ในหนึ่งในหกคนแรกเลย

ปรากฏว่าวันแรกเนี่ยอุปกรณ์มีจำกัด

น้องมาร์คจัดเป็นคิวแรกเลย

ใช่ครับเอ่อตัวตัวเล็กตัวเล็กครับ

ก็เลยต้องมาเป็นวันสุดท้าย
ทีนี้คืนคืนก่อนวันสุดท้ายเนี่ย
เนื่องจากผิดหวังมาสอง สองวันแล้ว ครับ
ก็นอนหลับหลับแล้วก็ละเมอ
อยากกินโจ๊ก โจ๊ก

มีคำถามหนึ่งที่ถามมาจากสื่อหลายสำนักก็คือว่า
ตอนที่ออกมาเลือกกันยังไง
สี่คนแรกสี่คนหลังห้าคนหลังเนี่ย
ใครเป็นคนตัดสินใครเป็นคนเลือก
ที่เลือกออกมานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีผมกับพี่ๆหน่วยซิล
ปรึกษากันว่าให้ใครออก
แบบแล้วทีนี้พี่ๆหน่วยซิลก็บอกว่าให้เอกลองพิจารณาว่าจะให้ใครออก
แล้วทุกคนก็บอกว่าใครออกก่อนก็ได้พี่ไม่ซีเรียส
และผมก็เลยตัดสินใจว่า งั้นก็เอาชุดแรกเป็นสายในก่อนละกัน
สายในนี่หมายถึงว่าอยู่บ้านเวียงหอมอย่างเงี้ย
คือเนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ย เขาอยู่ไกล บ้านเขาอยู่ไกลมาก
แล้วก็คือที่วางโปรแกรมก็คือ พอออกไปแล้ว น้องๆเขาจะปั่นจักรยานกลับบ้าน
โอ้โหฝันหวานเลยปั่นจักรยานปั่นปั่นบ้านปั่นไปกินข้าวขาหมูอย่างเงี้ยนะ ปั่น
ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วก็อีกอย่างคือฝากความหวังให้น้องเขาว่า
ไปบอกครอบครัวด้วยว่าพรุ่งนี้จะออกมานะ แล้วก็อีกอย่างก็คือให้เตรียมกับข้าวรอไว้ด้วยอย่างเงี้ยอืม
ขนาดนั้นเลย ฉะนั้นคนอยู่บ้านไกลได้ออกไปก่อนจริงไหม ครับผม
ท้ายที่สุดเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ดูว่าใครแข็งแรงกว่าอ่อนแอกว่าอย่างที่ อ๋อ
ไม่มีครับไม่มีครับส่วนใหญ่เป็นความสมัครใจของน้องๆเป็นความสมัครใจน้องๆ
ก็เลยบอกว่างั้นก็เอาสารในออกละกันเพื่อที่จะได้เพื่อที่จะได้ออกไปแล้วบอกข่าวคนข้างนอกว่า
เออทุกคนไม่เป็นไรสบายดี มีพี่ๆหน่วยซิลคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ยครับ
แล้วแล้ว รุ่นที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่ที่ออกมา

ก็ใช้เวลาอยู่สักเกือบชั่วโมงนะฮะ

เชื่อว่าทุกคนหิวไงคะแล้วก็ทุกครั้งที่มีจดหมายส่งออกมา
หรือว่าถามได้พูดคุยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องเมนูอาหารตลอด
คือหิวหลายคนก็ได้กินตามที่อยากกินแล้ว
แล้วก็โค้ชเอกก็ยังบอกว่าได้คุยกับน้องล่ะ

ว่าเดี๋ยวคงจะหาเวลาแล้วก็บวชกัน

สำคัญก็คือเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ๋าแซมด้วย

ได้เสียสละชีวิตเพื่อที่จะรักษาชีวิตของพวกเขาทั้งสิบสามคนเอาไว้
โค้ชเอกบอกว่าน้องทุกคนก็บอกว่าจะบวชกี่วันก็ได้ได้หมดเลยนะคะ
ถ้าโค้ชเอกบวชกี่วันน้องก็พร้อมจะบวชโดยพร้อมเพลียงกัน
ก็เดี๋ยวมีข่าวความคืบหน้าคงได้ทราบกันนะฮะ